ดูความคืบหน้าเรื่องของเหตุการณ์เรือโดยสารล่ม
ที่บริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัดสนามชัย

ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่ไปแล้ว
ไปสรุปยอดของผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ติดตามความคืบหน้าล่าสุดจากคุณนันทพรธาวระ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามาจากจุดเกิดเหตุนะครับ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

สำหรับบรรยากาศภายในโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาขนาดนี้นะคะ
ที่มารอรับศพรวมถึงรอเยี่ยมผู้บาดเจ็บ
ภายในโรงพยาบาลก็ยังคงทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะคะโดยขณะนี้
ทางโรงพยาบาลยืนยันแล้วนะคะว่ามีตัวเลขของผู้เสียชีวิต

น้องก็ได้เตรียมที่จะทยอยนำศพ
ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของชาวมุสลิม
ซึ่งจะต้องประกอบพิธีกรรมทางศาสนาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

โดยเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีที่ผ่านมานะคะ
ในส่วนของนายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
พร้อมคณะค่ะได้เดินทางมายังโรงพยาบาลนะคะ
เพื่อที่จะเยี่ยมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุเรือล่มนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะทั้งหมดรักษาตัวอยู่ที่ชั้น๔
ภายในอาคารเฉลิมพระเกียรติของโรงพยาบาลค่ะ
โดยรัฐมนตรีก็ได้ยืนยันนะคะว่าจากการ
จะให้การช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอย่างเต็มที่นะคะ
เบื้องต้นขณะนี้ยังไม่สามารถสรุป
สาเหตุของอุบัติเหตุดังกล่าวได้
เพราะว่าอยู่ระหว่างการติดตามตัวคนขับเรือ

รัฐมนตรีได้ย้ำอีกนะคะว่าหลังจากนี้ไปค่ะเตรียมจะ
ตั้งกรรมการสอบสวนเพื่อที่จะสรุปสาเหตุของเรือล่มนะคะ

เพื่อที่จะเพิ่มมาตรการควบคุมของพนักงานขับเรือนะคะ
รวมถึงอุปกรณ์การป้องกันบนเรือ
ซึ่งเท่าที่ทราบมาเรือลำที่เกิดเหตุนะคะ
มีเสื้อชูชีพไม่ครบตามจำนวนคน
รวมถึงไม่ได้ปฏิบัติตามกฎของผู้โดยสาร

ในโรงพยาบาลมีจำนวนห้าสิบสองคนค่ะ
แยกเป็นผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลหกคน
ในส่วนของการค้นหาผู้โดยสารที่ที่เหลือ

นักประดาน้ำก็อยู่ระหว่างการค้นหาคาดว่าจะค้นหาต่อเนื่องตลอดทั้งคืนค่ะ
ครับคุณอันทพรครับก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามีญาติญาติออกมาตามหาเรื่องของคนสูญหาย
ยังคงมีตัวเลขของคนศูนย์หายอยู่บ้างไหมครับตอนนี้
ใช่ค่ะตอนนี้ยังคงมีญาติหลายคนจากการสอบถามนะคะยังมีหลายคนค่ะที่ที่ยังไม่สามารถติดตามหาญาติที่จมน้ำอยู่ได้ค่ะ
แล้วก็เขาก็ยืนยันค่ะว่าจะยังคงรอจนกว่าจะค้นหาศพเจอนะคะไม่ว่าจะมีชีวิตหรือรอดชีวิตเขาก็ยังคงยืนยันที่จะรออยู่ที่โรงพยาบาลตลอดทั้งคืนค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลณคืนนี้นะคะก็ได้เตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ไว้กว่าเก้าสิบนายค่ะโดยยืนยันว่าจะให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ
รวมถึงรอติดตามศพที่จะนำมาส่งที่นี่เพราะว่าในส่วนของทางมุสลิมเองอะค่ะก็เตรียมที่จะนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกันค่ะ
พอจะทราบข้อมูลคร่าวไหมครับว่าตอนนี้จำนวนผู้สูญหายมีมากน้อยแค่ไหนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ขณะนี้นะคะตัวเลขของผู้สูญหายอย่างไม่เป็นทางการนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยกว่าคนนะคะ ตอนนี้ยังยังไม่เป็นทางการนะคะ
เนื่องจากว่าในส่วนของญาติผู้เสียชีวิตนะคะไม่ไม่ทราบจำนวนรวมถึงผู้โดยสารคนขับเรือก็ไม่ได้ระบุจำนวนที่ชัดเจน
หลายคนยังยังคงรับไม่ได้นะคะเพราะว่าเรือลำนี้ก็เคยว่าจ้างไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเป็นประจำทุกปี
แล้วก็เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อนหน้านี้แต่ว่าเท่าที่สอบถามมาบอกว่า
คนขับเรือวันนี้ค่อนข้างที่จะขับเร็วอะค่ะรวมถึงไปชนกับสันสันเขื่อนข้างๆเลยเกิดอาการพื้นเรือแตกขึ้นมาแล้วก็ ผู้ที่โดยสารอยู่ชั้นหนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่าแทบไม่มีโอกาสได้ช่วยตัวเองค่ะส่วนผู้ที่รอดชีวิตส่วนใหญ่นั้นเป็นผู้โดยสารที่อยู่บริเวณชั้นสองค่ะ อืมค่ะคุณณัฐพรคะบริเวณที่โรงพยาบาล
จำนวนผู้บาดเจ็บทั้งหมดที่ยังรักษาตัวอยู่เนี่ยนะคะมีอาการสาหัสมากน้อยขนาดไหน
พอจะทราบจำนวนไหมคะ ตอนนี้มีอาการสาหัสที่แพทย์ยังคงต้องเฝ้าอย่างใกล้ชิด
คือมีอยู่หนึ่งคนนะคะส่วนผู้เสียชีวิตรายอื่นอื่นเนี่ย
ส่วนใหญ่เกิดจากอาการสำลักน้ำค่ะรวมถึง เด็กที่ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้โดยสารที่อายุน้อยสุดขนาดนี้นะคะ
สี่เดือนก็ สามารถรอดมาได้ค่ะโดยผู้ปกครอง ของเด็กเนี่ยค่ะ อืม
เล่าว่าตอนเกิดเหตุการณ์เนี่ยพยายามอุ้มเด็กสี่เดือนนะคะ
ไว้เหนือศีรษะให้อยู่เหนือน้ำค่ะโดยที่เป็นลูกลูกคนสุดท้องนะคะ
ส่วนลูกอีกสองคนที่เหลือก็คือเป็นลูกชายกับลูกสาวเนี่ยเสียชีวิต
แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะหาศพได้ในขณะนี้นะคะ
ตอนนี้ผู้ปกครองของเด็กสี่ขวบก็ยังอยู่ในอาการที่หวาดภาวะค่ะ
เพราะว่าตอนนี้อยู่ในซึมเศร้าแล้วก็เจ้าหน้าที่กำลังส่งเจ้าที่จิตแพทย์นะคะ
ให้ให้การเยียวยาในเรื่องของสภาพจิตใจอยู่ยังไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้มากนะคะ
แต่ว่าเด็กสี่เดือนตอนนี้ก็คืออยู่ในอาการที่ปลอดภัยดีค่ะ

ครับขอบคุณคุณอันตพรมากนะครับ

คุณนันทพรธาวราผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาจากโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาเบื้อง